อีกหนึ่งเรื่องค่ะอันนี้อาจจะเมาเหมือนกันแต่อาจจะเมาขี้ตา
เมาอารมณ์ง่วงนะคะคือมีผู้ชายชะลาวัยหกสิบปีคนนึงค่ะ
ก็เป็นชาวชนบุรีนะฉุนขาดกำลังหลับดีเลยเพื่อนปลุก
ถามว่าเพื่อนปลุกขึ้นมาทำไมถ้ามันมีเรื่องอะไรสำคัญก็ว่าไป
ลุกขึ้นมาด่าค่ะฉุนมากไม่ไหวแล้วคนกำลังนอนอยู่ดีปลุกขึ้นมาด่า
ก็เลยเอาไม้ฟาดหัวเพื่อนจนเพื่อนตายเลยนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในบริเวณบ้านพักตำบลคลองกิ่ว
อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
เมื่อวานนี้พบศพของนายจำลองรัตนะวัยห้าสิบหกปีสภาพเนี่ยถูกตีจนหัวแตกเลือดไหลนองเต็มพื้นเลยค่ะ
นายสมานเจริญศรีวัยหกสิบปีคือผู้เกาะเหตุก็ยืนรอมอบตัวอยู่ยอมรับด้วยว่าเป็นคนฆ่านายจำลองเอง
โดยใช้ท่อนไม้ยูคาลิปตัสความยาวหนึ่งเมตรเศษนี่แหละฟาดเข้าไปที่ศีรษะ
นายสมานเนี่ยพูดจาวกไปวนมาคล้ายคนเมาสุรานะคะก็จับใจความได้ว่า
เขากับผู้ตายเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันไปมาหาสู่กันเป็นประจำเลย
เพราะบ้านอยู่ห่างกันสามร้อยเมตรเองทั้งคู่ก็มักจะกินเหล้าด้วยกัน
แล้วก็ถกเถียงกันบ่อยแต่ไม่เคยชกต่อยลงไม้ลงมือกันมาเลย
ทีนี้ตอนก่อนเกิดเหตุค่ะนายสมานเนี่ยกำลังหลับอยู่ในบ้านหลับปุ๋ยเลยนะ
อยู่อยู่นายจำลองก็มาตะโกนเรียกแล้วก็ยืนด่าคนในบ้านของนายสมานค่ะ
นายสมานตื่นขึ้นมาก็ขอร้องบอกเออกลับบ้านไปเถอะกลับบ้านไป
แต่นายจำลองก็ยังไม่กลับแถมยังด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย
นายสมานก็เลยอารมณ์ขึ้นนะคะเกิดอารมณ์ชั่ววูบ
คว้าไม้ใกล้มือมาฟาดเข้าไปในนายจำลองแบบไม่ยั้งจนทำให้นายจำลองเนี่ยเสียชีวิต
ส่วนนางเตียงรัตนะแม่ของนายจำลองผู้ตายก็บอกว่านายสมานอะ
เดินมาบอกแม่ว่าตีลูกชายจนตายไปแล้วตอนแรกแม่ก็คิดว่าพูดเล่น
เพราะทั้งคู่เป็นเพื่อนรักกันจนกระทั่งเพื่อนบ้านมาบอกว่าเป็นเรื่องจริง
โอ้โหแม่นี่ซุดลงไปเลยนะคะล้มทั้งยืนเลยเสียใจมาก
เบื้องต้นตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหากับนายสมานนะคะเป็นข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
แล้วก็ส่งตัวไปดำเนินคดีต่อไปค่ะ